เราเช็คความฟิตของศึกมวยไทยรัฐดีกว่านะครับ

วันเสาร์ไปเช็คความพร้อมในรุ่นเจ็ดสิบสามกิโลกรัมนะครับ
ดูสิครับว่าใครดีกว่าใครน้ำเงินกับแดง

เช็คฟิตมวยไทยรัฐกับเอกชุมพร
คู่เอกเสาร์นี้ป้องกันแชมป์รุ่นยักษ์เลยเจ็ดสิบสามกิโลกรัม
เชื่อว่าเตะทีเนี่ยได้ยินถึงหน้าปากซอยแน่นอนนะครับ
ไปดูที่ฝั่งของผู้ท้าชิงกันก่อน

เป็นมวยชกสนุกไม่เอาเปรียบคนจัด
ไม่เอาเปรียบคนดูประเภทสู้ถวายหัว

ตั้งแขนเอาไว้ดักสับสอกแล้วก็ต่อยหมัด
เน้นหมัดพิเศษครับไฟต์นี้ครับ

มันมีจุดอ่อนตรงเขาเป็นมวยแก่นะครับ
เขาอายุยี่สิบเก้าแล้วเขาคือเวลาหมดหมดเลย
แต่ เขา คือจุดแข็งของเขาคือหัวใจครับ สู้ถวายชีวิตครับ
มาดูเจ้าของแชมป์ต้องตาเพชรจินดาซ้อมดีบำรุงถึงอยู่ที่ลบบุรี
เชื่อว่าจะอาศัยความสดเนี่ยบดเอาชนะความเก่า
แต่ว่าผมมีความเชื่อมั่นว่าเด็กหนุ่มอายุ ยี่สิบ ปีเนี่ย จะใช้ความสดเนี่ยชนะ ผ่านไปได้ครับ
ก็ จะ จริงๆอยากให้ดูบนเวทีนี้เพราะว่าถ้าผมให้ผมให้ผมให้สัมภาษณ์ไปก็ไปออก ไม่รู้แผนผม
แต่รับรองได้ผมการชกทุกไฟล์ผมจะวางแผนทุกไฟล์นะครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งมวยของที่จะชกกันชิงแชมป์เนี่ยเป็นมวยของ เอ่อ ทางซ้อมที่ใกล้ๆเวทีอะ
คือซ้อมอยู่เวทีเนี่ยวันนั้นแผนการชกเนี่ยขออนุญาตขอดูบนเวทีเลยครับ
แม่เสศักดาเนี่ยคำแบบมีเลสไนซะด้วยนะครับสงสัยต้องมีอะไรสัก เจ็ดแปด อย่างซะแล้ว
เดิมพันเข็มขัดแชมป์เจ็ดสิบสามกิโลกรัมสิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป
เอกชุมพรท้าพิสูจน์ความมั่น